ที่คุณยายท่านหนึ่งเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนะครับ
แล้วก็มีสุนัขหลายตัวเฝ้าศพเอาไว้
จนทั้งญาติและก็เจ้าหน้าที่ไม่กล้าเข้าไปใกล้
เพราะว่าสุนัขดูสิแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
มันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยนะครับ
จากญาติสนิทของคุณยายเท่านั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เพื่อนบ้านเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าคุณยายเนี่ย

เพราะคุณยายมักจะต้มข้าวหมาให้คุณ

และปรากฏว่าไอ้หม้อต้มมันไหม้
ไหม้จนเพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นไหม้นะครับ
เพื่อนบ้านก็ตะโกนเรียกยายยายเนี่ยมีอะไรไหม้หรือเปล่า
นี่หม้อนี้มันไหม้แล้วนะฮะ
ปรากฏไม่มีเสียงตอบรับออกมาจากบ้าน
ทีนี้ครับก็ต้องโทรตามเจ้าหน้าที่
โทรตามญาติของคุณยายให้เข้ามาดูหน่อย
ว่าคุณยายเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็จริงครับ
คุณยายสมใจจิตไทยอายุหกสิบสองปี

โดยมีน้องหมาทั้งหกตัวเลยคุณ
เฝ้าล้อมศพของคุณยายเอาไว้นะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น บริเวณวัดสนามชัยนะครับ
บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับหนึ่งแปด ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปเนี่ย

เพราะว่าเจ้าสุนัขหกตัวมันคอยเห่าหวงเจ้าของตลอดเวลา
จนกระทั่งมีการโทรศัพท์ไปเรียกหลานของคุณยายเนี่ย
ให้มาที่บ้านหลังนี้ในหลานคุณยายอีกคนนะ
ใส่เสื้อสีขาวนะฮะหนุ่มหน่อย
เพราะว่าก็สนิทคุ้นเคยกับเจ้าสุนัขเหล่านี้อยู่เนี่ยฮะ
ส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นนะครับรวมถึงเพื่อนบ้านเนี่ย
ก็เข้าไปในการดูศพของคุณยายนะครับ
โดยหลานชายของคุณยายก็คือนายพักขพงศ์จิตไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
บอกว่ายายอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังอยู่คนเดียวเลย
ยายมีโรคประจำตัวหลายโรคและยายชอบเลี้ยงสุนัขนะครับ
รู้ว่ายายเสียชีวิตเนื่องจากเพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นไหม้จากหม้อข้าว
ต้มข้าวให้หมาเนี่ยแหละฮะก็เลยเดินมาตะโกนเรียกยาย
ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับแล้วก็โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
แล้วก็แจ้งหลานชายให้เข้ามาดูนะครับ
คนอื่นเข้าไม่ได้เลยหลานชายต้องเปิดทางเข้าบ้าน
จึงสามารถเข้าไปเจอร่างของคุณยายนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจศพตามร่างกายก็ไม่พบบาดแผลการถูกทำร้าย
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะครับ
ก็ได้มีการมอบศพให้ญาติญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ
ทีนี้ฮะตอนเช้าเนี่ยทีมข่าวของเราก็ติดตามประเด็นนี้นะฮะ
ญาติพี่น้องล็อกประตูบ้านของคุณยายเอาไว้แล้วนะครับ
แต่คุณดูสิเจ้าสุนัขเนี่ยมันยังอยู่ในบ้านทั้งหกตัวนะครับ
แล้วก็ทีนี้หลานชายที่อยู่ข้างบ้าน
ก็จะเป็นคนดูแลบ้านแล้วก็ดูแลน้องหมาก่อน
เพื่อรอคนที่จะมารับเลี้ยงน้องหมาหกตัวต่อไป
คือเขาติดต่อไปแล้วล่ะคือมีคนเคยมาติดต่อขอยายนะ
ยายถ้ายายดูแลหมาไม่ไหวนะเดี๋ยวจะขอเอาสุนัขไปเลี้ยงหน่อย
เพราะเห็นว่ายายแก่แล้วแต่คุณยายเป็นคนใจดีคุณ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ยายใจดีกับสัตว์
หมานอกจากอยู่ในบ้านแล้วนะยิ่งสมัยก่อนนะ
ถ้าคุณตาที่อยู่กับคุณยายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่โอ้เลี้ยงหลายตัวกว่านี้อีกนะครับ
แล้วดูสิแต่ละตัวมันอ้วนพีทั้งนั้นเลย

กินอิ่มยายบางทีนะเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้กินอะไรแต่ให้หมากิน

แล้วก็ต้มข้าวหมาเอาไปให้หมานอกบ้านด้วย

ทีนี้ฮะศพของคุณยายก็ตั้งบำเพ็ญกุศล
ไว้ที่วัดสนามชัยที่อำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
จะมีการรดน้ำศพในวันนี้เวลาสี่โมงเย็น
และมีการสวดพระอภิษฐรรมสองคืน
จากนั้นจะทำการชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ
นี่ส่วนเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านที่ได้กลิ่นเหม็นไหม้
ของไอ้หม้อต้มข้าวหมาก็เปิดเผยเหมือนกัน
โอ้โหถ้าไม่ได้กลิ่นเหม็นไหม้เหล่านี้นะ
คงไม่รู้ว่ายายเสียชีวิตคาบ้าน
พอสามโมงแกก็บอกว่า
เดี๋ยวสามโมงกลับไปซักผ้าก่อนผ้าแกตั้งร้อยกว่าชุด

แล้วก็ตอนแกนั่นเนี่ยแกต้มข้าวหมา
แกไม่ได้ต้มข้าวหมาไม่มีใครรู้ตรงนี้
พอข้าวหมามันไหม้เสร็จควันมันก็โถข้างบ้านเขาเห็น
เขาก็ไปเรียกเขาไม่กล้าเข้าหมาแกอยู่กับหมา
นี่แหละฮะคนที่ได้กลิ่นนะกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ
ส่วนคุณป้าสุขุมวงผู้งามซึ่งเป็นญาติของคุณป้าสมใจนะฮะ
ก็บอกว่าคุณยายที่เสียชีวิตไม่มีลูก
แล้วก็สามีตายไปแล้วเมื่อสองปีก่อนนะครับ
โดยยึดอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
บริเวณวัดสนามชัยเลี้ยงดูตัวเองนะครับ
แล้วก็ได้เก็บน้องหมามาเลี้ยงไว้จำนวนหกตัว

ก็ได้ฝากให้หลานดูแลสุนัขเหล่านี้ไปก่อนนะฮะ
เพราะว่าพวกเราญาติบอกพวกเรารู้เลย
ว่าคุณยายเนี่ยคงห่วงหมา คุณยายรักหมามาก อืม ค่ะ
คุณป้าท่านนี้ซึ่งเป็นทั้งญาติแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ก็ที่เล่าให้นักข่าวของเราฟังแหละบอกดูสิ
คุณนักข่าวหมามันอ้วนทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะนะฮะเพราะยายเนี่ยเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ
ทีนี้เรื่องของสุนัขเหล่านี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว

แต่ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายด้วยนะครับ